ปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ยังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับนะฮะไทยรัฐกรุ๊ปแล้วก็พันธมิตร
แล้วก็ชุมชนนำไปตรวจนะฮะเพื่อให้เจอให้เร็วแล้วก็รักษากันได้อย่างเร็วที่สุดนะครับ
วันนี้เองไทยรัฐกรุ๊ปก็ประกอบไปด้วยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์และไทยรัฐโลจิสติกนะครับ
มีการส่งมอบชุดตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเบื้องต้นหรือว่า
ผิดเทสอีก ห้าหมื่น ชุดนะครับที่ได้มาจากภาคเอกชนอีก หนึ่งพัน ชุด
รวมเป็น ห้าหมื่นหนึ่งพัน ชุดให้กับสถาบันหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หรือสปสชไป หนึ่งพัน ชุดครับ
และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีปฐุมธานีสระบุรี
อายุทยาฉะเชิงเซาสมุทรปราการชนบุรีสมุทรสาครนครปฐมและสงขรานะครับ
จังหวัดละ ห้าพัน ชุดเพื่อนำไปตรวจเชิงรุกให้กับประชาชนครับ
อย่างบรรยากาศที่วิทยาลัยศิลปหัฐกรรมกรุงเทพ
จุดนี้ก็มีการมอบให้กับเจ็ดชุมชนในซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งแขวงครองจันทร์เขตบางกะปิ
ก็เป็นกลุ่มประวัติใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ
มีผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นเปราะบางเจ็ดโรคร้าย
ประธานชุมชนก็คัดเลือกมาค่อยเข้ามาเพื่อลดความแออัด

ซึ่งจุดนี้สปสชนะครับได้รับการสนับสนุนทีมแพทย์ด่านหน้า
มาจากจังหวัดยะโสธรนะฮะจากกรมแพทย์ชนบทมาร่วมตรวจด้วย
หนึ่งในนั้นก็นี่ครับแพทย์หญิงนันทิยาเข็มเพชรผู้
ในการโรงพยาบาลกุฎชุมยอมรับว่าตกใจเหมือนกัน
ที่มาเห็นประชาชนมาขอตรวจกันเยอะนะฮะ
จากการตรวจที่นี่ตรวจไปเสร็จปั๊บ
เจอคนติดเชื้อต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชม
ขณะที่ชาวบ้านในชุมชนคนหนึ่งคือคุณอุบลเอง
ก็ไปตรวจแล้วก็ไม่พบเชื้อคุณป้าคนนี้บอกว่าดีใจมาก
เพราะว่าไม่มีเงินไปตรวจเองที่โรงพยาบาล

ทำให้ชาวบ้านได้คลายความกังวลใจครับ

ก่อนหน้านี้เคยอยากตรวจเคยอยากออกไปตรวจข้างนอกบ้างไหม
อยากอยากแต่ว่ามันลำบาก
ถ้าตรวจที่เสียสตางค์เราก็ไม่มีปัจจัยที่จะตรวจค่ะ
ก็ถือว่ามีโครงการดีๆมาจัดศูนย์อย่างนี้เห็น

ชุมชนมีความสุขค่ะ ที่ได้ตรวจ
ขอบคุณค่ะที่มีโครงการดีๆให้สำหรับชุมชนของเรานะคะ

เพื่อโครงการปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิดสิบเก้า
ตรวจหาเชื้อยังเดินหน้าต่อไปครับ
เมืองต้นก็มีพันธมิตรภาคเอกชนและประชาชน
แสดงความจำนงร่วมสนับสนุนเพิ่มเติม
ทั้งบริษัทไทยเบเวอเลสจำกัดมหาชนนะครับ
สนับสนุนเงินเข้ามาสามล้านบาท

สำหรับใช้ในภารกิจนี้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบลิตร
บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน

และบริษัทผลิตภัณฑราเพชรจำกัด

เมื่อรวมกับประชาชนที่โอนเข้ามาแล้วในบัญชีตอนนี้
ยอดอยู่ที่รวม สามสิบเอ็ดล้านสองแสนสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทครับ

ให้กับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับ
จัดสรรให้กับสาธารณสุขจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสด้วย

เพื่อนำไปมอบให้แก่ประชาชนแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยาลาณ
จอดอากาศยานกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่เก้า